คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
กลุ่มวัยรุ่นที่สมุทรสาครเข้าไปเติมน้ำมัน
ลักษณะปั๊มน้ำมันก็คือเป็นตู้หยอดเหรียญ
พอหยอดเหรียญเสร็จปุ๊บมันฟ้องกลับมาค่ะบอกว่าเงินไม่พอ
สิ่งที่เขาทำคืออะไรไปดูคลิปนี้กันค่ะ
อื้อหือจำนวนเงินไม่พอค่ะ
สิ่งที่วัยรุ่นกลุ่มนี้มาสักประมาณเกือบสิบคน

สิบห้าถึงสิบแปด ปี ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละค่ะ
พอไปเติมน้ำมันหยอดเหรียญตู้มันฟ้องกลับมาเงินไม่พอ
สิ่งที่เขาทำคือกระโดดถีบตู้เลยนะคะ
ทำลายข้าวของสาธารณะแบบนี้นะคะ

โมโหไงคือคิดได้แค่นี้ไง
ถ้าคิดได้ก็คงหยอดเงินเพิ่มก็คงไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ
คือนอกจากตัวเองไม่พอใจและเพื่อนไม่พอใจ
ก็รุมกระทืบตู้นี้กันนะฮะ
เจอวัยรุ่นกลุ่มนี้ขอให้แจ้งเบาะแสมาหน่อย
เบื้องต้นได้มีการแจ้งความไว้ที่สพโคกขามบอกว่า
ให้ตำรวจช่วยตามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาให้หน่อยนะคะ
แล้วก็เบื้องต้นรายงานข่าวบอกว่า
ผู้ปกครองของเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ทุกคนติดต่อไปแล้วนะคะ
ที่สพโคกขามบอกว่าจะนำตัววัยรุ่นไปมอบให้กับตำรวจนะคะ
คุณผู้ชมน้องหนูที่เป็นเยาวชนดูข่าวเราอยู่
อย่าทำเป็นตัวอย่างนะทำลายข้าวของสาธารณะแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่ของเราต้องไปจ่ายค่าเสียหาย